เป็นเรื่องของคุณครูที่ไปโพสต์ผลงาน
ร้อยพวงมาลัยของฝีมือเด็กนักเรียนนะคุณ

ยืนถือพวงมาลัยหน้าตาเหี่ยวเฉา
เหมือนพวงมาลัยที่เหี่ยวเฉาอยู่ในมือ
แล้วคือฝีมือเด็กอะค่ะพวงมาลัยเขาก็บิดเบี้ยว
แต่ว่าไอ้ที่มันเป็นประเด็นแล้วก็จนเพจอยากดัง

ขออ่านเฉพาะคำที่อ่านได้จริง ๆ คุณผู้ชม
คือในเพจนี้คุณครูเขาโพสต์
แล้วก็เขียนว่าร้อยได้เฮียมากนัก

วันนี้ร้อยไม่ผ่านพวกมึงนั่งร้อยอยู่นี่แหละ

คุณผู้ชมได้ฟังประโยคแบบนี้เห็นรูปแบบนี้

ถูกคุณครูเอาไปโพสต์แบบนี้คุณรู้สึกยังไงคะ?
แคปมาจากโพสต์ของผู้ชายที่น่าจะเป็นครู

สอนวิชาด้านพื้นฐานอาชีพและสอนร้อยพวงมาลัยให้กับเด็ก
แต่คงไม่พอใจฝีมือของเด็ก
ก็เลยเอาภาพของเด็กยืนถือพวงมาลัยเนี่ย

แล้วก็มีคำหยาบคายแบบนี้บอกว่าโอ้โหพวกมึงร้อยได้เฮียไม่โทรมาก
เขานอกจากแคปมาแล้วเขาก็เขียนใต้แคปว่า
ถ้าเรื่องนี้ไอ้ครูเฮียเติมไม้โทนี้ไม่โดนสอบนะ

สงสารเด็กที่ต้องมาเรียนกับครูแบบนี้
คุณพอโพสต์ไปเท่านั้นแหละ

เพราะว่าเนี่ยดูสิล่าสุดเนี่ยคืออย่างเมื่อคืน

เอามาโพสต์แบบไม่ได้เซ็นเซอร์อะไรเลยค่ะ

เพราะว่าคุณครูคนนี้เองเขาก็คงทนกระแสสังคมไม่ไหวแหละ

ล่าสุดนะหลังจากที่ถูกคนในโลกโซเชียลจวกยับเลย
บอกโหครูทำไมมีพฤติกรรมแบบนี้

ก็สอนเด็กดีสิให้ร้อยใหม่ก็ว่ากันไป
คุณไม่ควรจะด่าเด็กว่าเป็นเฮียเติมไม่โทร

ทางด้านครูที่เป็นโพสต์เป็นครูต้นเรื่องเนี่ย

คุณผู้ชมผมอยากจะออกมาขอโทษ
ที่ผมใช้คำพูดกับนักเรียนทั้งสามคนนี้

ผมอาจจะโมโหเลยใช้ข้อความคำพูดไม่สุภาพ
ผมอยากจะออกมาขอโทษด้วยครับจริงใจครับ
ขอโทษทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องครับ

ก็ยังโพสต์ภาพเด็กที่ร้อยมาลัย
แล้วก็ภาพของพวงมาลัยตรงนี้นะครับ
หลังจากโพสต์ข้อความนี้เสร็จอีกไม่นาน

ใช่คือก็คงทนไม่ไหวค่ะคุณผู้ชม
แต่ไอ้ที่ลบเฟซบุ๊กทิ้งเนี่ยมันช้ากว่าโลกโซเชียลคุณ
ชาวเน็ตเขาเปิดวาร์ฟเร็วมาก
คือไปย้อนดูพฤติกรรมการใช้โซเชียลมีเดียของคุณครูค่ะ
ปรากฏว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
โพสต์ว่าเด็กไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกกับเด็กร้อยพวงมาลัยนะคะ

ยังเอาภาพเด็กมาขึ้นในโลกโซเชียลด้วยนะฮะ
แล้วเด็กชั้นป๒ถึงปสี่เอง
ระบุข้อความนะอันนี้ฉันอ่านบางช่วงนะ
เด็กบ้านนอกหาสวยไม่ค่อยมีได้แค่นี้แหละ

ส่วนตรงนี้ก็บอกว่าเต้นวิชาเต้นอะไรเนี่ยนะ

ที่คุณครูผู้ชายคนนี้ถ่ายรูปนักเรียน
ผู้ชายผู้หญิงก็ตามเอามาโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
แล้วก็มีข้อความหรือมีแคปชั่นที่มันไม่ค่อยเหมาะสม
ครูคนนี้เลยที่ชอบเอาภาพเด็กมาโพสต์ประจานนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็พอมันเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้ไปเนี่ยนะคะ
ทางผู้อำนวยการโรงเรียนชาติวิทยา
อำเภอจักราชที่จังหวัดนครราชศรีมา

บอกว่าเรียกตัวคุณครูผู้ชายคนนี้มาพบแล้ว

เชิญผู้ปกครองรวมถึงเด็กทั้งสามคนในรูป
เข้ามาคุยกันมาหารือกันแล้ว

ที่ผมทำไปเนี่ยมันเป็นไปด้วยความคึกขนอง
แล้วก็ไหว้ขอโทษผู้ปกครองขอโทษนักเรียนเรียบร้อยแล้ว
ผู้ปกครองเด็กให้อภัยนะคุณผู้ชม
ใช่แล้วก็โรงเรียนทำหนังสือชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
ยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษานครราชศรีมา

อบรมเรื่องจัญญบันของความเป็นครูเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ต้องดูเรื่องของสิทธิเด็กด้วยนะ

ว่าเอาเรื่องราวของคนอื่นมาโพสต์
แล้วก็มาด่าทำให้เขาเสียหายแบบนี้เนี่ย

ส่งข้อความคอมเมนต์มาเยอะเลยนะครับ

โอ้โหส่งข้อความกันมาตรงเลยนะฮะ
เกิดมาเป็นคนบ้านนอกมันผิดอะไรนักเหรอคะ